เรื่องนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องบอกเลยว่าต้องสังเกตพฤติกรรมแล้วก็สังเกตอาการของลูกๆด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ
อย่างบ้านคุณป๋อคุณเอ๋เนี่ยบอกเลยว่าเป็นการผ่าตัดครั้งที่สองของน้องภูดิตนะคะลูกชายคนโตของพ่อป๋อแม่เอ๋เนี่ย
แต่เอาจริงพอเกิดเรื่องแบบนี้นะคุณป๋อคุณเอ๋บอกว่าใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันเพราะว่าน้องภูเนี่ยอายุหกขวบนะมีอาการเกี่ยวกับถุงอัณฑะปิดไม่สนิทค่ะก็เลยส่งผลให้มีอาการบวม
พี่ป๋อเล่าว่ารอบนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่น้องภูเนี่ยต้องผ่าตัดบอกเลยว่าทุกอย่างตอนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็ยกความดีความชอบให้กับภรรยาคนสวยด้วยที่ช่างสังเกตว่าเอ๊ะลูกเรามีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีภาวะที่ส่งผลไม่ดีต่อลูกชายมากกว่านี้ก็เป็นได้ค่ะ
ต้องชื่นชมเอ๋จริงๆฮะว่าเขาสังเกตคุณลูกได้สุดยอดมากคือเราก็บวมมันก็น่าจะเป็นปกติเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็แบบแต่เอ๋เขาบอกไม่ได้ไปตรวจดูแล้วสรุปว่าตอนที่ผ่าเนี่ยน้องก็มีอาการไส้เลื่อนนิดๆแล้วด้วย คือไส้เลื่อนลงไปหน่อยแล้วด้วย ก็ดีเลยก็คือหมายความว่าคุณหมอก็จัดการเย็บเสร็จเสร็จ

น้องใน ไอ จี Story ใน Instagram ของพ่อป๋อแล้วก็แม่เอ๋ตลอดนะคะแข็งแรงนะจ๊ะเป็นเด็กดีนะจ๊ะ